ไม่ใช่คืนนี้นะครับที่ที่ผ่านมาตั้งแต่รุ่งสางของวันนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลา อ๋อข้ามคืนมาเป็นวันที่สามสิบค่ะ
ใช่ครับใช่ครับครับก็อย่างอย่างที่ทราบนะครับว่า
จังหวัดภูเก็ตของเรามีสภาพเป็นเกาะเพราะฉะนั้นช่องทางที่จะเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ก็จะมีสามทางด้วยกันนะครับก็คือมีทางบกทางน้ำแล้วก็ทางอากาศ
นะครับในส่วนของช่องทางทางอากาศเนี่ยนะครับที่ประชุมก็มีมตินะครับ
ว่าจะให้ทำการหยุดการบินนะครับทั้งเส้นทางทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะครับ
เริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาของวันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไป นะครับ
อันนี้ในส่วนของผู้คนนะครับที่จะต้องเดินทางผ่านทางสายการบินนะครับ ค่ะ
ที่เราต้องต้องทอดระยะเวลาไปนะครับเนื่องจากว่าเราต้องมีการเตรียมการนะครับ
ในการที่จะต้องแจ้งให้กับทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย นะครับ
ในการที่จะประสานกับบริษัทสายการบินนะครับจากทั่วโลกนะครับ
ที่จะนำเครื่องมาลงที่จังหวัดภูเก็ตค่ะนอกจากนั้นเนี่ย
จำเป็นที่จะต้องแจ้งกับภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวนะครับ
รวมทั้งประสานกับทางสถานทูตสถานกงศูนย์ต่างนะครับ
ให้รับทราบเป็นการล่วงหน้าว่าภายในวันที่เก้านะครับ
ต่อเนื่องวันที่สิบเนี่ยนะครับจะไม่มีเครื่องบินนะครับ
ที่บินทั้งเข้าและออกที่สนามบินภูเก็ตนะครับ ครับ
ในส่วนของประกาศที่เราเพิ่งประกาศไปนะครับเป็นการปิดช่องทางทางน้ำ
แล้วก็ทางบกนะครับที่ผ่านมาที่จะปรากฏเป็นข่าวนะครับ
เรือคาธรรมลันหรือเรือต่างที่มาจากต่างประเทศ
รวมทั้งเรือสินค้าด้วยนะครับเราก็จะทำการปิดและเช่นกันนะครับ
ได้มีประกาศตั้งแต่เมื่อเมื่อหยุดให้ปิดเมืองท่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
ค่ะยกเว้นให้เฉพาะเรือขนส่งสินค้านะครับ
ที่นำสินค้าเข้ามาเนี่ยแล้วก็จะอนุญาตให้เฉพาะ
นำสินค้าลงจากเรือเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผู้คนพนักงานต่างๆเนี่ย ค่ะ
จะไม่ให้ลงมาในแผ่นดินนะครับพูดง่ายนะครับ
ก็หลังจากโหลดของลงเสร็จแล้วนะครับก็ต้องรีบเอาเรือออกไปโดยเร็วนะครับ
ในส่วนของช่องทางน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของชายหาดของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนี้เราปิดทุกหาดแล้วนะครับไม่สามารถที่จะให้ไปใช้บริการได้ตามชายหาดทั่วทั้งเกาะนะครับ
ค่ะ สำหรับในช่องทางบกนะครับเรามีทางเข้านะครับทางบกเนี่ย
เรามีช่องทางเดียวคือเข้ามาทางสะพานสารสินนะครับ
แล้วก็จะมาที่ด่านตรวจตรงท่าชัดชัยนะครับเราก็ได้ออกประกาศห้ามยานพานะ
นาฬิกาของวันที่สามสิบแล้วนะครับครับ ค่ะถ้าฟังจาก
เชิญท่านค่ะเชิญท่านต่อก่อนค่ะ ครับครับในในใน
ในในส่วนของการการปิดช่องทางบกนี่นะครับก็จะมีข้อยกเว้นให้กับ
สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่จะต้องขนเข้ามาในเกาะของเรานะครับ
รวมตลอดจนแก๊สหุงต้มน้ำมันเชื้อเพลิง
รถฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็จะต้อง
มีการผ่อนผันให้เราโดยที่เรามี

นะครับในเรื่องของการปิดช่องทางเข้าออก
ที่บริเวณด่านท่าชัดชัยนะครับ
จะเป็นพินาเป็นเคสไปครับ
ถ้ารวบรวมแล้วเนี่ยนะคะเรานับตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ย
คือน้ำกับบกปิดแล้วเพียงแต่ว่าที่ทอดเวลาของทางอากาศไป
ก็คือเป็นกฎเกณฑ์ของทางกรมการบินพลเรือนถูกไหมคะ
ต้องมีการแจ้งล่วงหน้า เพราะฉะนั้นก็จะไปเป็นไปเป็นการเข้าเที่ยงคืน
แล้วเข้าสู่วันที่สิบเมษายน แล้วก็จะปิดทั้งหมด
แต่ว่าทุกทุกทางเอ๊ะเดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติจะขนขนของนะคะ
ขนของจำเป็นต้องใช้เนี่ยทางน้ำทางบกได้แต่แค่ขนของขนสินค้าเท่านั้นถูกไหมคะ

ในขณะที่ขนของขนสินค้าทางอากาศปกติมีอยู่ด้วยไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ปกติท่าอากาศยานภูเก็ตนี่นะครับเป็นท่าอากาศยานขนาดที่ไม่ไม่ไม่มีขนาดใหญ่
ในเรื่องของคาโก้สินค้าเนี่ยเราจะไม่มีในเรื่องของคาโก้สินค้า
แต่นี้เรากำลังจะเตรียมร่างจะประกาศ
จังหวัดในเรื่องของปิดช่องทางเดินทางอากาศ
ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ประมาณสามสี่ประการด้วยกัน
ผมผมผมยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เนี่ย
ทางนานาชาติเนี่ยอาจจะนำเครื่องเหมาลำเนี่ย
มารับนักท่องเที่ยวของประชากรของเขา
ซึ่งกว่าจะมีการประสานงาน
แล้วตรงนี้ก็จะได้รับการยกเว้น
ท่านนำเครื่องบินเหมาลำมาเนี่ย
แล้วมารับผู้คนที่ยังอยู่ค้างอยู่ในเกาะภูเก็ตเนี่ย
เราก็อนุญาตให้นะครับ
แล้วก็ในส่วนของกรณีเครื่องบินฉุกเฉินผมยกตัวอย่าง
นะครับถ้าสนามบินอื่นเนี่ยเขาไม่ปิดนะครับ
แล้วมีกรณีที่เขาจะต้องขอลงฉุกเฉินอย่างนี้
นะครับ ก็จะต้องมีเป็นกฎของการบิน
เราก็ต้องต้องยกเว้นให้เขาลงฉุกเฉินได้ถูกไหมครับ ครับ ครับ นอกครับนอกนอกจากนั้นแล้วยังยังมีอากาศยานอากาศยานซึ่งเป็นของทางราใช่ใช่ค่ะอันนี้ นึกออก
ชการ พูดง่ายๆก็คือว่าอย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นที่ตั้งของทัพเรือภาคที่สาม นะครับ ก็มีอากาศยานของทัพเรือ
ภาคที่สามเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นลงได้เพราะเป็นอากาศยานของทางราชการ นะครับครับอย่างนี้เป็นต้นครับ อืมค่ะท่านท่านคะถ้าสมมุติมองอย่างนี้แล้วเท่ากับว่านะตอนนี้

ภูเก็ตนี่เท่ากับว่าปิดที่สุดแล้วในในจังหวัดของประเทศไทย
ถูกต้องไหมคะเพราะว่าเนื่องจากกายภาพแล้ว
สามารถที่จะควบคุมได้ง่ายกว่าอย่างอื่น
คำถามก็คือว่าท่านท่านประเมินกันแล้วใช่ไหมคะ
ว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของกินของใช้ของจำเป็นขาดแคลนนะคะ
ก็ถูกต้องครับเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ
อย่างเช่นพืชผักอะไรต่างนะครับ
ผลไม้อะไรอย่างนี้ครับเราปลูกเองไม่ได้เราต้องนำเข้ามา
เพราะฉะนั้นตรงเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยเราอนุญาตให้เข้ามานะครับ
พอขนมาเสร็จเนี่ยวิธีการนะครับท่านท่านท่านท่านมาที่บริเวณด่านตรวจท่าชัดชัยนะครับ
ท่านก็ยื่นเอกสารที่ว่าท่านจะขนสินค้าอะไรมาบ้างนะครับ
หลังจากนั้นพนักงานขับรถนะครับต้องมีการคัดกรองตรวจวัดไข้นะครับ
หลังจากนั้นลงลงบันทึกในใบสอบสวนนะครับ
เมื่อท่านไปโหลดของลงเสร็จแล้วเนี่ยท่านต้องรีบนำรถเปล่าออกนอกนอกเขตพื้นที่ครับ

ยังคงเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตามตามข้อเก้านะครับ
ในประกาศพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน
เป็นข้อกฎหมายนะครับว่าเป็นอำนาจในการให้ออกนอกเคหสถานเนี่ย
เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียว
เพราะฉะนั้นในส่วนของจังหวัดเราใช้ในรูปขอความร่วมมือ
นะครับแล้วก็พูดง่ายๆได้พูดง่ายๆก็คือ เป็นเคอร์ฟิวไกลๆนะครับ ไกล เข้าใจค่ะเข้าใจ
แต่ว่าสภาพบังคับตามกฎหมายถ้าเกิดออกถ้าเกิดออกเป็นในพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน
มันก็จะมีบทกำหนดโทษซึ่งรุนแรงกว่า

นะครับเมื่อคืนก็ผมก็ออกตระเวนทั้งคืนเลยเนี่ย
ผู้คนก็ให้ความร่วมมือดี
นะครับ ก็ไปไปทำความเข้าใจนะครับว่า
เช่นถ้าเป็นเคอร์ฟิลล์เนี่ยนะครับออกไม่ได้เลยนะครับผิดกฎหมายเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพร้อมรับมือเนี่ยสมมติว่าสองทุ่มเนี่ยขอท่านอยู่อยู่ที่บ้านเถอะ
แต่เกิดท่านจากอาหารไม่มีเนี่ยออกไปซื้ออาหารเนี่ยจะไปห้างสะดวกซื้อเนี่ย
วิ่งไปซื้อปุ๊บเสร็จแล้วก็รีบกลับมา
เพราะว่าจะได้ไม่ไปมีโอกาสไปรับเชื้อเข้ามาด้วยแล้วก็จะไม่มีโอกาสที่จะไปแพร่เชื้อด้วยครับ
ขอความร่วมมือนี่สองทุ่มถึงกี่โมงนะคะท่านผู้ว่า

ทำไมเราถึงเลือกตีสามไม่เป็นตีห้าหกโมงอะไรอย่างนี้คะท่าน
ครับเราเปิดโอกาสเพราะว่ายังมีผู้คนนะครับที่มีการประกอบอาชีพนะครับ
ที่จะต้องออกไปมาหาสู่ไปไหนมาไหนนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นถ้าเกิดผู้ที่
ผู้ที่ไปประกอบอาชีพต่างๆจะได้มีเวลาเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับ
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้เนี่ยคือเอาอย่างนี้นะคะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านอย่างเราเราเข้าใจ
อำนาจนั้นต้องอยู่ในอำนาจของนายกเพียงแต่ว่าคือลักษณะการกำหนด เวลาแบบนี้
ในนามของท่านผู้ว่าคือเป็นการขอความร่วมมือถูกไหมคะอ่า

ทีนี้เรียนถามตัวเลขนิดนึงค่ะนักท่องเที่ยวนะตอนนี้เนี่ย
ที่เราสามารถรวมตัวเลขได้มีนักท่องเที่ยวที่อยู่ในภูเก็ตนะ
วันนี้ตอนที่เราคุยกันกี่คนคะท่าน เอ่อตอนนี้ผมผมจะเรียนสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
สถานการณ์นักท่องเที่ยวตอนนี้กำลังไหลออกพูดง่ายนะครับ
ในแต่ละวันเนี่ยจะมี ต่างชาตินะครับ ใช้เครื่องที่เดินทางออกทางท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยนะครับ
ตัวเลขนะครับอย่างของวันวันที่ยี่สิบเก้าคือเมื่อวานนี้นะครับ
ออกไปสี่พันสามร้อยคน นะครับเข้ามาเพียงสองคน อืมค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เข้ามาแค่หกคน ออกไป แปดพันสี่ร้อย คน นะครับ ค่ะ
ถัดไปเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ออกไปหกพันกว่าคนเข้ามาสามสิบสามคนนะครับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือชาวต่างประเทศเนี่ยกำลังเริ่มทยอยออกทยอยออก
นี้เรากำลังจะนะครับเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเราควบคุมบริเวณได้หมดแล้วนะครับ
เราวันนี้เราแจ้งให้ทางโรงแรมเนี่ยนะครับส่งรายชื่อผู้ที่เข้าพักเนี่ย
ซึ่งเหลือน้อยมากครับ ครับครับ ค่ะ ท่านคะแล้วในส่วนของโรงแรมเอาว่ากันตรงๆนะคะ
คือภูเก็ตเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวมโหฬารเลยนะคะทีนี้อย่างผู้ประกอบการต่อไปเรื่อย
เขาจะไม่มีเขาจะไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีแขกแล้วเนี่ยเราเรามีเยียวยาสำหรับธุรกิจนี้ของภูเก็ตไหมคะ
คือในในส่วนนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนว่าทางโรงแรมเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าไม่มีลูกค้า นะครับ อันนี้ในในในส่วนของ มาตรการการช่วยเหลือเนี่ยนะครับ
ทางโรงแรมเองนะครับก็จะมีการรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็เสนอข้อเสนอไปอย่างรัฐบาลนะครับ
ซึ่งในในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมทราบว่านะครับก็ในส่วนของการตอบแทนในเรื่องกรรมการสังคมอะไรจากมาตรการต่างๆนะครับ
ก็จะมีเพิ่มเติม ที่เสนอเข้าไปในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
มีมติเพิ่มเติมยังไงนะครับในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ
ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับแล้วก็รับข้อเสนอของทางสมาคมโรงแรมต่างนะครับ
ที่จะมาพูดจาหารือกันนะครับในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะท่านคะณตอนนี้ถ้ารวมแล้วเนี่ยนะคะของภูเก็ตนอกเหนือจากภูเก็ตบริหารจัดการเองเนี่ยนะคะ
ผู้ว่ามีคำสั่งของกรมการขนส่งทางบกที่มีการพูดถึงเรื่องของเรื่องของการระงับการเดินรถเนี่ยนะคะ
ซึ่งภูเก็ตเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดที่เรากำลังพูดถึงคือภูเก็ตปัตตานียาลานราธิวาส
คำถามคือว่าในแง่ของการสื่อสารเรื่องการเดินทางแบบนี้ค่ะมันยิ่งตอกย้ำว่าคือตอนนี้ภูเก็ต
ดิฉันจะใช้คำว่าอะไรดีภูเก็ตเนี่ยประเมินแล้วว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อมากกว่านี้อีกเยอะไหมคะ
เอ่อจะจะใช้คำว่าภูเก็ตมีผู้ติดเชื้อมากกว่านี้อาจอาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับ
ผมผมเรียนกับคุณจอมจอมขวัญอย่างนี้นะครับ ตัวเลขการประเมินสถานการณ์ ค่ะ
ที่มีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยได้มีการประเมินตั้งแต่ในช่วงของปลายเดือนมกราคม นะครับ
เป็นกราฟที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเผยแพร่เป็นการประมาณการนะครับ
ตามตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์ประกอบกับ ทางระบาดวิทยา นะครับณณเดือนมกราคม นะครับ
ณเดือนมกราคมเนี่ยตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์เนี่ย
ตัวเลขของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพมหานครนะครับ
อันนี้เมื่อมาดูในข้อเท็จจริงนะครับตามสมมติฐานที่ทางการประเมินเนี่ยนะครับ
เขาสันนิษฐานว่าจะมีอัตราการเพิ่มของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยวันละสี่คน
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์จริงณขณะนี้เนี่ยนะครับตัวเลขมากกว่าวันละสี่คน นะครับ
พอเข้าใจนะครับเพราะตัวเลขที่เขาประมาณการเนี่ย
ปรากฏว่า มีสูงกว่าที่ประมาณการอย่างเช่นตัวเลขของวันวันนี้นะครับ
ที่เมื่อกี้ทางทางทีมงานได้ขึ้นจอเนี่ย เพิ่มถึงเก้ารายด้วยกัน ถูกไหมครับ
จากที่ว่าจะต้องมีผู้ติดเชื้อประมาณร้อยกว่าในวันที่สามสิบเมษา
ก็อาจจะขึ้นไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่าที่ประเมินในในครั้งแรก ค่ะ
การที่จะตัวเลขจะมากขึ้นหรือหยุดตัวเลขได้
ก็ต้องใช้มาตรการนะครับอยู่บ้านถูกไหมครับ

เพราะโรคติดต่อมันติดต่อห้ามได้โดยคนไม่ติดต่อกัน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างเหล่านี้เนี่ย
เพื่อที่จะหยุดจำนวนของผู้ติดเชื้อไม่ให้เป็นตามที่คาดหมายตามกราฟ

ต้องไม่ร่วมมือกันครับตรงนี้ต้องอาศัยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน